สำหรับอุบัติเหตุที่พานทองจังหวัดชนบุรีค่ะ

พอหลุดโค้งเสร็จปุ๊บไปพุ่งชนเข้ากับบ้านเรือนของประชาชน
รู้ไหมคะว่าหน้าบ้านเจ้าของบ้านนั่งอยู่
อุ้มหมาหนีตายรอดตายหวุดหวิดค่ะ
นี่นะคะนี่นี่คือหลังเกิดเหตุแล้วนะคะ
งานนี้มีแต่พังพังพังอะไรพังบ้าง
พังที่หนึ่งก็คือรถกระบะคันก่อเหตุนะคะ

อะไรอะ โอ้ชนเสาเลย เสาไฟฟ้า ของหลวงอะค่ะสองต้นน่ะต้นละแสนกว่าบาท

หลังเกิดเหตุแล้วตำรวจสพพานทองลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปพร้อมกับกู้ภัยแน่นอนนะคะ

ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนขับรถพุ่งมาชนก็ตามนะคะ
นี่ค่ะรถกระบะคันนี้นะคะป้ายทะเบียนชนบุรี
ทีนี้ไปถามเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณอังคณาแซ่เจนอายุ สี่สิบเอ็ด ปี

กำลังนั่งอยู่หน้าเพิงพักหน้าบ้าน

มันมีอะไรเสียงปึงปังปึงปังเนี่ยนะคะ

เขาก็เลยลุกขึ้นยืนอุ้มหมาหนึ่งตัว
อยู่ในอ้อมกกอ้อมกอดนะคะ

กระบะพุ่งมาชนหลบได้ทันหนีตายหุดหวิดแบบนี้ค่ะ

ถ้าเต็มตรงก็คือเต็มเต็ม

อืมไม่ได้บอกด้วยนะคะว่าแขวนพระอะไร
แต่ที่แน่สติสำคัญสุด
พอได้ยินเสียงตอนแรกแล้วแหละว่าเหมือนรถพุ่งชนอะไรสักอย่าง

ทีนี้คนขับรถกระบะคนนี้ค่ะอ้างบอกว่าวูบ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดรวมถึงตรวจสารเสพติดอะไรต่างด้วยนะครับ

ที่แน่เบื้องต้นมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินทางราชการและทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหายนะคะ